คนบอกกวางงูอยู่ปุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่ใช้
จัดการเดี๋ยวก่อน นั่น สุดยอดแล้วนะ ค่ะ กินไก่ทั้ง

นี่ก็บ่ได้กินแม่นทั้งนั้น
เอาเป็ดมากินอะ อ๋อ นี่ไข่นี่คือไข่เป็ด ไข่ไก่นี่ไข่เป็ดไข่หมา เป็นขนคุณนี่ไง ขนไก่ ขุดออกมาที่หัน สีบางหน่อย
เนี่ยพอนะเออน่ะ เนี่ยเป็นคนกำว่า ดึงบ่ได้เดี๋ยวก่อน โอ้ยเบาเบาเบาเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง ตัว ถูกไหม ก็บอกป้อยไง
ประมาณกี่เมตรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประมาณ กว่า เราดึงเราเราเราชูขึ้นได้ไหมเอาขึ้นชูขึ้น ไม่ได้มัน ถ้าพยายามมันขดตัวอยู่ ฮะ อ๋อ
กำหางมาได้ไหมกี่กี่กิโล

สองเมตรห้า เอาสายมา
สามเมตรได้ไหม